คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งยอดกระตันยูอย่างพี่ตายอรไทยกันบ้างนะคะ
บอกเลยว่าเธอคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะฮอตขนาดไหนงานจะเยอะขนาดไหน
แต่ไม่เคยลืมครอบครัว
ล่าสุดเธอเพิ่งจะคว้างานพรีเซนเตอร์แบบเต็มตัวไปถึงสองงานรวด
เจ้าตัวก็เลยถือโอกาสเดินทางกลับไปหาครอบครัวที่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิดนะคะ
เพื่อมอบของขวัญชิ้นโตให้กับพ่อและแม่

ซึ่งพี่ตายเขาถือคติที่ว่า
ต่อให้ดังแค่ไหนก็จะไม่ลืมผู้มีพระคุณ
ซึ่งในอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะได้งานชิ้นใหญ่แบบนี้อีกสักกี่ครั้ง
แต่ก็ขอทำให้เต็มที่ค่ะ

พอปีนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์เส้นขนมจีน
ก็เลย มันน่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่า
คือจริงก็ให้ของขวัญคุณพ่อคุณแม่ตลอด

แต่ครั้งนี้คิดว่ามันเป็นโอกาสพิเศษ

เราเองก็มีความรู้สึกมันต่อยอด

แต่ทำในมุมที่เราทำได้ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้พี่ต่ายอรไทยประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ